หนุ่มอายุสามสิบเอ็ดปีถูกตำรวจจับกลุ่มในข้อหา

การเข้าไปอยู่ในทันทะสถานคือการพาเขาไปบำบัด

เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ทันทะสถานทำร้ายร่างกายเขา
ถึงขั้นกระโหลกยุบกระโหลกยุบ

เลือดคั่งด้วยนะคะเขาบอกว่าโอ้โหทำกันขนาดนี้
เขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วเขาก็มาร้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
หนุ่มอายุสามสิบเอ็ดปีคนนี้เป็นชาวอำเภอประจันตคาม
ที่ปราจีนบุรีเข้าไปพบตำรวจภูธรเมืองปราจีนค่ะ
เอาผิดกับผู้คุมเรือนจำทันทะสถานเปิดบ้านเนินสูง
อำเภอเมืองปราจีนบุรีที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บนะคะโดยเอาหลักฐานที่เขาเอาไป
คือใบรับรองแพทย์และใบนำส่งผู้บาดเจ็บ
จากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศมามอบให้กับตำรวจ
เพราะว่าเขาไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะฮะแล้วก็กลับไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
พฤศจิกายนในช่วงนี้ช่วงพักรักษาตัว
แต่พอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บจูงมือภรรยาเลย
ไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อเอาผิดนะฮะ
อาการที่ระบุในใบรับรองแพทย์บอกว่าจากการตรวจร่างกาย
ถูกทำร้ายร่างกายมีกระดูกใบหน้าที่หัก
ต้องนอนรักษาพยาบาลคืออย่างที่คุณสืบสกุลบอกไป

อยู่บริเวณเหนือคิ้วซ้ายมันยุบเลยเขาบอกตรงนั้นนะฮะ

บอกตอนแรกก่อนที่จะเข้าไปในทันทะสถาน

ในคดีเสพยาเสพติดและสารสั่งให้ไปบำบัดฟื้นฟู
ทันทะสถานเปิดบ้านเนินสูง
ซึ่งนอนเรือนจำไปหนึ่งคืน

ภรรยาจะยื่นเรื่องประกันตัวออกไปในช่วงเย็น
แต่ช่วงเช้าผู้คุมเรือนจำ
บังคับให้ตัดผมแต่เขาไม่ยอม

ใช่ ก่อนจะถูกทำร้ายคือเขาก็ไม่ยอมตัดผมใช่ไหม ก็เลยถูกทำร้ายร่างกาย
คุมก็บอกไม่ได้นี่เป็นกฎระเบียบนะฮะ
ตัวของผู้เสียหายเนี่ย
ปรากฏว่าผู้คุมก็โทรศัพท์ไปเช็คนะที่ทางมหาวิทยาลัย

คือตอนนั้นผมก็โกหกจริงเขายอมรับเขาไม่อยากตัดผมนะฮะ

แต่ปรากฏว่าผู้คุมให้ผมนั่ง
เตะที่ใบหน้าแล้วก็เตะตามลำตัว
สั่งให้ผมนอนลงพร้อมกับใช้ไม้ตี
ขณะนั้นเลือดออกตามจมูกและปากผม
แต่ผู้คุมให้ผมไปล้างหน้า
และทำหนังสือให้ผมเซ็นว่าอะไรรู้ไหมคุณ
เซ็นยอมรับว่าผมเดินชนราวบันได
ให้ยอมรับว่าอย่างนั้นนะคะ
โดยมีพยานเป็นเจ้าหน้าที่อีกสามคน

มายืนล้อมกันแบบนี้เขาก็กลัวเนี่ยนะคะ
แต่เมื่อได้รับการประกันตัวออกมาแล้วช่วงเย็น

แล้วก็เอาใบรับรองแพทย์

ยุบคิ้วแตกม่านตาแตกซึ่งระบุอยู่ในใบรับรองแพทย์อยู่แล้ว
เขาก็เลยโอ้โหมันชัดอยู่แล้ว
เอาใบนี่แหละไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับผู้คุมรายนี้ค่ะ

ก็ต้องตรวจสอบกันต่อเนาะการซ้อมนักโทษอะไรเนี่ยนะครับ